คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่อุทัยธานีเราตามความคืบหน้าให้
เพราะว่ายังจับคนก่อเหตุไม่ได้นะคะ
เป็นเหตุการณ์พี่ชายฆ่าน้องชายอย่างโหดเยี่ยม
ยิงใส่น้องชายตัดหัวน้องชายเอาหัวไปทิ้งน้ำ
นี่ค่ะแต่ว่าคนในครอบครัวบอกว่าพี่น้องคู่นี้เขาทะเลาะกันบ่อย
เป็นเรื่องของที่ดินมรดกที่พ่อยกให้
คือพ่อเนี่ยยกที่ดินให้ในส่วนของพี่ชายที่เป็นคนก่อเหตุ
มากกว่าน้องชายด้วยซ้ำมากกว่าประมาณสักไร่หนึ่ง
แต่คนในครอบครัวบอกว่าก็พี่ชายเอาที่ตรงนั้นไปให้คนเช่า
แล้วพี่ชายเองไปสร้างกระท่อมอยู่ในที่ของน้อง
น้องก็เลยไม่พอใจก็เลยทะเลาะกันบ่อย
แต่ด้วยความที่พอทะเลาะกันพี่ชายสู้น้องไม่ได้
ก็เลยถูกน้องทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรงอยู่บ่อยครั้ง
เคยถึงขั้นจับพี่โยนลงมาจากบ้านนะคะ ครับ
แล้วคนในครอบครัวบอกว่าเหมือนพี่ชายคนนี้เขาก็แค้นสะสม
สุดท้ายพอสบโอกาสก่อเหตุนี้เลยนะคะฆ่าน้องชายเลย

ผู้เสียชีวิตคือนายอนุวัฒน์กระแหน่อายุยี่สิบสามปี

เสียชีวิตอยู่ที่ชายป่าสวนมะละกอในอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
เต็มตัวเลยนะคะมีรอยกระสุนปืนด้วย
ถูกยิงที่ใต้ราวนมขวาทะลุสองนัด
มีแผลที่คอก็คือถูกมีดปลายแหลมกรีดแล้วก็ฟันจนคอขาด

ส่วนหัวเนี่ยค่ะ ตัวคนก่อเหตุเขาเอาไปทิ้งน้ำ ครับ
ในบ่อเลี้ยงปลา นี่นะคะก็ห่างจากจุดที่พบศพประมาณสักสามสิบเมตร
นายอนุชากระแหน่อายุสี่สิบปีพี่ชายแท้เนี่ยแหละค่ะเป็นคนก่อเหตุ
ก็อาศัยความชำนาญในพื้นที่ป่าหลบซ่อนตัวนะคะ
ตั้งแต่กลางดึกยี่สิบแปดสิงหาคม
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะข้างศพมีมีดดายา
โทรศัพท์ของผู้ตายก็ตกอยู่
ตำรวจไปตรวจสอบภายในกระท่อมของนายอนุชาผู้ก่อเหตุ
ปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งปลอก
มีคราบเลือดหยดอยู่ตามพื้นของกระท่อมค่ะ
ก็เลยถ่ายรูปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
เรื่องต้นสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุใช้ปืนลูกซองยิงผู้ตาย
แล้วก็เอามีดดายาฟันคอ
ปกติชาวบ้านจะใช้มีดประเภทนี้ในการตัดอ้อยถางย่าค่ะ
คือฟันคอตัดคอแล้วก็เอาศีรษะไปทิ้งอีกที่หนึ่ง
เมื่อช่วงเช้านะคะพันธุ์ตำรวจเอกชิศนุพงศ์สุริยานนท์
ผู้กำกับสพออุทัยธานีนำตำรวจตำรวจภูทรบ้านไร่
ตำรวจสืบสวนกองบังคับการตำรวจจังหวัดอุทัยธานี
ออกติดตามตัวผู้ก่อเหตุนะคะ ก็ไปไล่ดูพื้นที่เชิงเขาไร่ข้าวโพด ครับ
แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่า
ตัวผู้ก่อเหตุเขามีอาวุธติดตัวครับและคิดว่าน่าจะยังคงหลบซ่อนตัว
อยู่ในป่าแถวแถวหมู่บ้านแต่ด้วยความที่ตัวนายอนุชาผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เขาชำนาญพื้นที่เคยเป็นพรานล่าสัตว์ก็เลยชำนาญมากอะค่ะ
คาดว่าน่าจะยังหลบอยู่ในพื้นที่แถวระแวกตรงนั้น
นายสมจิตคุ้มปรางอายุสี่สิบสองปีเพื่อนสนิทของนายอนุชาผู้ก่อเหตุ
คือสนิทกับนายอนุชาคบกันมายี่สิบกว่าปีอะค่ะ
เล่าให้ฟังว่านายอนุชามีชื่อเล่นเป็นภาษากะเหลี่ยงว่าโจละเถาะ
เขาบอกว่าเป็นห่วงนายอนุชานะคะคือจริงแล้วเพื่อนคนนี้บอกว่านายอนุชา
เขาเป็นคนดี มีน้ำใจไม่เคยใช้ความรุนแรงมาก่อน
สาเหตุที่มาก่อเหตุนี้เชื่อว่าเกิดจากแรงกดดันในครอบครัว
เพราะว่าทำงานหนักมาตลอดส่วนปัญหาเรื่องที่ดิน
เพื่อนคนนี้ก็บอกว่าก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแหละ
เพราะน้องชายเนี่ยได้ที่ดินไปแล้วไม่ทำอะไรเลย
มีเรื่องทะเลาะกันบ่อยกับน้องชายคนนี้ที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ย
ลงไม้ลงมือกันเป็นประจำแล้วน้องชายที่เสียชีวิตคนนี้ใช้ความรุนแรงบ่อย
อันนี้เพื่อนของผู้ก่อเหตุเขาบอกนะคะ
คือหลังก่อเหตุนายอนุชาก็หนีไปนะคะ
ทีนี้ค่ะทางกำนันทางกำนันตำบลแก่นมะกรูด
ก็เอาตัวไปส่งที่ไร่ ญาติก็เอาข้าวไปส่งเอาน้ำพริกเอาผักอะไรไปส่ง
แล้วก็เห็นว่ามีปืนลูกซองมีมีดอิโต้อยู่
ทีนี้ค่ะนายสมจิตก็บอกว่าเดี๋ยวเจรจาให้
เดี๋ยวจะเป็นคนเจรจาให้นายอนุชามอบตัวนะ
แต่ขอให้ตำรวจเอาเสื้อเกราะมาให้ใส่หน่อยเพื่อความปลอดภัย
สมจิตก็พาทีมข่าวไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ

ก็คาดว่านายอนุชาใช้เป็นที่กบดานเมื่อช่วงคืนที่ผ่านมา
เขาก็พยายามตะโกนเรียกอะค่ะ

เหมือนกับอยากจะให้ผู้ก่อเหตุมอบตัว
เพราะเชื่อว่าจุดตรงนี้แถวกระท่อมตรงนี้
คือเป็นจุดที่ผู้ก่อเหตุน่าจะมาซ่อนตัวอยู่
ซึ่งที่กระท่อมเจอรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุจอดอยู่นะคะ

มีข้าวที่เหมือนกับผู้ก่อเหตุเพิ่งกินไปเมื่อเช้าอะค่ะ

เหมือนกับเพิ่งกินข้าวแล้วค่อยหนีต่อหนีไปลงห้วยอะไรแบบนี้นะคะ

มีรอยเลือดแห้งกรังติดอยู่ที่พื้นกระท่อม

พยายามตะโกนเรียกชื่อพยายามจะเจรจาให้มอบตัวนะ
นายสมจิตบอกว่านายอนุชาน่าจะหนีลงห้วยไป
อยู่ห่างจากกระท่อมตรงนี้สักประมาณกิโลนึงอะค่ะ ครับสุราด้วยกันแหละแล้วก็มันก็เออเล่นเฮฮากันด้วยกัน อืมจู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาเองหรือว่า เออเขาพูดเขาพูดขึ้นมาเองว่า เออบอกกูจะฆ่าน้องกูดิ้งนะเพราะน้องชายก็ ส่วนมากก็จะบ่น อ่า
เขาว่ามึงอะเอาแต่เมาไม่ค่อยทำงานไล่ก็ไม่ค่อยทำ ถ้ามึงไม่ทำกูกูจะทำเอง เขาเขาจะพูดอย่างนี้น้องชายเขา

เขาหนีไปบ้านกำนันครับมีมีดโต้เล่มหนึ่ง

ทีมข่าวก็พยายามโทรศัพท์ติดต่อคนที่นาย
อนุชาผู้ก่อเหตุไว้ใจมากที่สุด
ชื่อว่านายตะเวียองค์พระเป็นน้านะคะ

ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยมาหลบอยู่ที่นี่จริง

ใช่ตอนเช้าเนี่ยเข้าไปหา
เอาอาหารเอาเหล้าขาวไปให้

เจอตัวนายอนุชาผู้ก่อเหตุคือท่าทางเคร่งเครียดเลย
นี่คือรถจักรยานยนต์ของนายอนุชาผู้ก่อเหตุนะคะ

คือตัวนายตะเวียคนนี้ที่เป็นน้านะ
บอกว่าไปเจอตัวจริงที่กระท่อม

กล่อมว่ามอบตัวเธอมอบตัวเธอ
นายอนุชาไม่ยอม
ก็กินข้าวกินอะไรแล้วหนีไปเลยอะค่ะ

ก็มีปืนลูกซองมีอิโต้ด้วยนะ

พยายามบอกว่ากำนันจะช่วยเต็มที่

ไม่ได้อยู่ที่ห้างแล้วใช่ไหม

ของกูมันมากกว่ามั่งกูอะ

ว่าเขาจะหนีอย่างเดียวอะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับกำนันตะบนแก่นมะกรูดนะฮะ

กำนันอ้วนคลองวะอายุห้าสิบห้าปี
กำนันอ้วนบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย
ที่นายตะเวียเอาอาหารแล้วก็น้ำไปให้นายอนุชาเนี่ย
กำนันก็ได้คุยผ่านโทรศัพท์กับนายอนุชานะฮะ

บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยนะเดี๋ยวจะช่วยให้ผ่อนหนักเป็นเบาอะไรแบบนี้
คืออยากจะให้เขามอบตัวนะครับ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเออก็รู้ว่าทำไปเพราะป้องกันตัวหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าพี่น้องคู่นี้เขาก็ทะเลาะกันบ่อย
เนี่ยพยายามพูดเพื่อให้นายฤชารู้สึกว่า
กำนันเนี่ยเข้าใจจะได้ออกมามอบตัว
แต่นายอนุชาพูดอย่างเดียวว่าไม่ยอมติดคุก

น้ำกับอาหารที่เอาไปให้นายอนุชากิน
ปรากฏว่านายอนุชาก็ไม่กินเลยนะฮะ
เพราะกลัวว่าจะถูกใส่ยานอนหลับ

กำนันอ้วนบอกว่าเชื่อว่านายอนุชาสุดท้ายแล้วคงไม่ยอมมอบตัว

ถ้าตำรวจจะมาจับกลุ่มตัวนะครับ

เพราะนายอนุชานั้นมีทั้งปืนแล้วก็มีดนะครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นคนที่คุ้นเคยพื้นที่ดีด้วยนะครับ

มันสังขารก็ไม่ไม่ค่อยไหวตั้งแต่โดนทุ่ง ลมกับพื้น แล้วก็โดนเตะโดนอะไรประมาณนี้มันก็ขานี่ยังเจ็บอยู่
พื้นที่เขาก็ชินป่าแล้วก็เขาก็มีอาวุธด้วยประมาณเนี้ย
ท่านเจ้าหน้าที่ก็ลำบากเหมือนกันเราเราดูดูนะขณะผมนี่ขณะผมชอบเดินป่าผมรู้จักป่าหมดนี่ผมก็ ยาก
แต่ก็ ถ้าประชิดตัวแบบว่า แบบไม่ทำอะไรเลยนี่ยากนะ
เพราะว่าเขานี่ สามารถที่จะตัดสินใจ ที่รุนแรงนี่ สูงสูงสูงมาก
ตอนนี้ตำรวจสพบ้านไร่ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับ นายอนุชาที่เป็นคนก่อเหตุแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
สารอนุมัติหมายจับแล้วนะครับสองข้อหาด้วยกันนะครับ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องของการพาอาวุธปืนนี่นะฮะ
นายอนุชานะครับที่ก่อเหตุฆ่าน้องชายตัวเองนะครับ
ศพของนายอนุวัฒน์น้องชายตอนนี้ญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับ
ที่วัดผู้บอนนะครับในพื้นที่ตำบลบ้านไร่นะครับ
วันนี้ก็มีญาติญาติมีชาวบ้านที่มาร่วมแสดงความอาลัยกันเป็นจำนวนมาก
เราก็ได้ไปคุยกับแม่ของนายอนุวัฒน์แล้วก็เป็นแม่ของผู้ก่อเหตุด้วย
นี่คือนายอนุวัฒน์นะฮะส่วนนี้คุณแม่นะครับชื่อนางมะขินนะครับ
แม่เนี่ยบอกกับคุณวิมลวันผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
พูดไปก็ร้องไห้ไปแล้วฮะ บอกว่าตอนนี้เป็นห่วงนายอนุชาลูกชายอีกคนนึงมาก
ไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างนะครับ
คืออยากให้นายอนุชาเนี่ยออกมามอบตัวนะครับอย่าไปต่อสู้ขัดขืนกับเจ้าหน้าที่เลย
อันนี้แม่ฝากบอกนะ แล้วแม่ก็บอกว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
นี่ฮะ นั่ง จับเข่าคุยกับคุณวิมลวันธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเราเลย
แม่บอกว่าแม่เนี่ยมีลูกห้าคนนะ คนโตกับคนรองเป็นผู้หญิง
นายอนุชาเนี่ยเขาเป็นลูกคนที่สามเป็นคนกลางนะ คนที่สี่นี่ก็ลูกชาย
ส่วนคนที่ห้าคือนายอนุวัฒน์นี่เป็นคนสุดท้องลูกชายคนสุดท้อง
นายอนุวัฒน์คือคนเสียชีวิตนายอนุชาคือคนก่อเหตุ
ทีนี้ความขัดแย้งระหว่างสองพี่น้องเนี่ยแม่บอกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่ดินน่ะนะ
เรื่องที่ดินเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น ที่มีปัญหากันมาห้าปีกว่าแล้วนะครับ
แล้วก็ลงไม้ลงมือกันมาหลายครั้งแม่บอก แม่บอกว่าปกติ
นายอนุวัฒน์ลูกชายคนสุดท้องผู้ตายเขาไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนรุนแรง
แต่ถ้าดื่มเหล้าเข้าไปเนี่ยทีนี้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย ค่ะ
ส่วนนายอนุชาลูกชายคนกลางนะครับลูกคนที่สาม ปกติก็เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่แล้ว นะ
เรื่องเนี่ยมันก็เลยเกิดขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้แม่บอกว่า
แม่ได้แบ่งที่ดินให้กับลูกนะครับ อย่างนายอนุชาคนก่อเหตุเนี่ยได้แปดไร่
ส่วนนายอนุวัฒน์ผู้ตายได้เจ็ดไร่ แบ่งอย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
แม่บอกแม่แบ่งที่ดินให้กับลูกนะก็แบ่งนะทุกคนนั่นแหละ
แต่ว่าอนุชาผู้ต้องหาเนี่ยเขาได้แปดไร่ อนุวัฒน์ ผู้ตายเนี่ยได้เจ็ดไร่
แต่ อนุชาเนี่ยเขาอยากให้แม่เนี่ยแบ่งที่ดินให้เขาเพิ่ม นะ
แล้วถามว่าเอาเพิ่มจากไหน บอกว่าก็ไปเอาเพิ่มจากอนุวัฒน์น้องชายนั่นแหละ
เพราะอยากเอาที่เพิ่มไปปลูกข้าวโพดนะหาว่าน้องชายเนี่ยได้ที่ไปก็ไม่ทำอะไรประมาณอย่างเงี้ย
แม่ก็ไปเอามาให้ผมเพิ่มผมจะไปปลูกข้าวโพด
แต่แม่บอกแม่ไม่แบ่งให้หรอกแม่แบ่งให้ไม่ได้แล้วก็อนุชาได้ไปแล้วไง
ก็ได้ไปแปดไร่ก็ไม่น้อยก็ได้พอกันนี่แหละใครอยากไปทำอะไรก็ไปทำ
ช่วงเช้าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันเหตุเนี่ยเกิดยี่สิบแปดสิงหา
ก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันคือยี่สิบเจ็ดสิงหาแม่บอกว่าอนุชากับอนุวัฒน์เขาก็ทะเลาะกัน
ตอนนั้นแม่เห็นแม่ก็เข้าไปกอดอนุชานะครับ
ตอนนั้นน่ะอนุวัฒน์เนี่ยกำลังเตะอนุชาอยู่เลยนะครับ
ระหว่างนั้นพี่สาวคนรองก็วิ่งเข้ามาดูแล้วก็ไปต่อว่าอนุวัฒน์
เออว่าไปทำอนุชาทำไม ทำให้ทางฝั่งของอนุวัฒน์
ที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ตอบโต้พี่สาว
ด่ามาว่าเข้าข้างนายอนุชาอะไรแบบนี้นะฮะ
ตอนนั้นนายอนุวัฒน์แบบโมโหมากทั้งเตะทั้งต่อยนะครับ
แล้วก็ยังไม่หยุดนะลากนายอนุชาพี่ชายเนี่ย
โยนลงมาจากบ้านอะบ้านเป็นบ้านแบบบ้านมีใต้ถุนอะ
สูงประมาณเมตรเศษอะ จับโยนลงมาเลย
แล้วตะโกนว่าอยากจะฆ่ามันเดี๋ยวจะฆ่ามัน
ก่อนที่จะแยกย้ายจากกันนะครับแล้วก็อีกวันหนึ่งยี่สิบแปดสิงหาคม
มันก็มีเรื่องเกิดขึ้นก็คือ อนุวัฒน์ถูกฆ่าตาย ค่ะ
จากที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยไปทำเขาก่อนนะฮะ
ถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้อีกแม่บอกว่าเมื่อต้นปีสองห้าหกสองนะครับ
อนุชากับอนุวัฒน์สองพี่น้องนี่ก็เคยทะเลาะกันมาก่อนแล้ว
ตอนนั้นนะครับอนุชาคนก่อเหตุเนี่ย
ทะเลาะกับอนุชิตน้องชายอีกคนนึงนะ
จะให้น้องเนี่ยไปซื้อเหล้าให้ แต่ไม่มีใครสนใจ
ไม่มีใครไปซื้อให้ ทำให้อนุชาคนก่อเหตุมาหาเรื่องคนในบ้าน
แล้วถูกอนุวัฒน์ผู้ตาย ใช้มีดฟันหน้าแล้วก็ฟันที่หัวด้วย
ตั้งแต่นั้นปีหกสองต้นปีมีเรื่องกันมาตลอด
หลังจากนั้นนะครับ นายอนุวัฒน์ผู้ตายก็เคยไล่นายอนุชาพี่ชายออกจากบ้าน
แล้วเคยซ้อมพี่ชายพี่ชายนี่ก็หนีไปอยู่ที่กระท่อมในสวน
แถวชายเขาแถวใกล้ที่เกิดเหตุ
ตอนที่นายอนุวัฒน์ไปอยู่ที่ไร่นายอนุชานายอนุชา นายอนุชาไปอยู่ที่ไร่นายอนุวัฒน์ผู้ตายเนี่ย
ก็ตามไปรังความพี่ชายอีกอันนี้แม่บอกนะ
ไปกระทืบมั่งไปเตะมั่งไปทำร้ายมั่ง
ทำให้นายอนุชาเองเขาก็เกิดความแค้นสะสม
แล้วแม่บอกว่าตัวอนุชาเองเนี่ยเขาก็มีอาการลักษณะทางจิตประสาทอยู่ด้วย
วันเกิดเหตุยี่สิบแปดสิงหาคม แม่บอกว่าเท่าที่รู้เนี่ย
ก็คือนายอนุวัฒน์ผู้ตายเนี่ยเข้าไปที่ไร่
จะไปฉีดพ่นยาที่ไร่แล้วก็เมาไปด้วย
ไปเจอพี่ชายก็มีปากเสียงทะเลาะกันอีก
เชื่อว่านายอนุวัฒน์ ลูกชายคนสุดท้องเนี่ย
คงจะไปทำร้ายพี่ชายอีกแต่คราวนี้พี่เนี่ย
เขาคงใช้ปืนยิง พี่คงยิงใส่ ค่ะ
พอเห็นว่าน้องถูกยิงตายแล้วก็เอามีดเนี่ยไปเชื่อดคอ
ตัดคออีกแล้วก็เอาส่วนศีรษะไปทิ้งอะฮะ

เป็นห่วงแต่ว่าถ้าน้องอย่างนี้
สบายใจหน่อยนะให้เขามอบตัว ถ้าเขามอบตัวได้ก็ดี สบายใจแค่สองคนเอง
หน้าเขาคนนึง หน้าเคยเขาคนนึง
หนูว่าใจเขาให้เขาให้เขาคุย

นะเขาให้มามอบตัวก็ไม่ไม่ยอม
ไม่รู้ว่าจะทำยังไง

ถ้าไม่มอบตัวก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
มันบอกว่า โดนจากท่านแล้ว
ถ้า โดนใจครั้งก็ไม่อยู่แล้ว

ไม่อยากไม่อยากให้เป็นลูกเรานะ
เราไม่ได้ใครจะรักเขาหรอก
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับพี่สาวของทั้งคู่

ทั้งผู้ก่อเหตุและผู้เสียชีวิตนางสาวกันดา
นี่นะคะเป็นพี่สาวคนที่สองของครอบครัวนี้
บอกกับทีมข่าวว่าตั้งแต่เกิดเหตุครอบครัวเครียดมากนะคะ
แม่ถึงขั้นซึมเศร้าไปเลย
จากเหตุการณ์นี้ ก็อยากจะให้ตัวผู้ก่อเหตุมอบตัวเถอะ

เพราะไม่รู้ว่าถ้าถูกล้อมจับแล้วมีการยิงปะทะกันอะไรเนี่ย
สุดท้ายจะมีการตายเพิ่มอีกหรือเปล่า
ไม่อยากจะให้เป็นถึงขั้นนั้นไม่อยากจะให้เป็นถึงขั้นจับตาย

เราทำแล้วเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำ
แล้วทีนี้พี่ระแวงอีกอย่างหนึ่ง

ถ้าเจอคนอะเหมือนมันยังไงเขาก็ต้องระแวงอยู่แล้วว่า
เขาจะมาจับหรือเปล่าถ้ายิงเขามาซ้ำอีก
ใช่พี่นี่แบบระแวงไปหมดแล้วทุกวันนี้
ถามว่ารักไหมก็รักทุกคนนั่นแหละ
ยังไงก็น้องก็อย่างที่ข่าวออกมาเมื่อคืนบอกว่าน้องคนนี้เสียเมาไหม
ไม่จริงน้องคนเล็กไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่
แต่ไอ้คนนี้ทำเนี่ยกินเหล้าดูดบุหรี่แล้วก็บ้าหลอนยา
เมื่อก่อนเสพเยอะแต่ว่าพักหลังน่ะไม่ไม่แล้ว
เพราะว่าเขาก็ไม่มีตังค์
พฤติกรรมเขาเมาอารวาสอย่างนี้ไง
เพราะว่าตั้งแต่เล็กเขาก็ทำ เขาเป็นเมามาอารวาส
จนพ่อผูกคอตายไปคนหนึ่งแล้ว
มอบตัวยังไงเขาก็ยังมีชีวิตอยู่
แต่ถ้าไปอย่างนี้ตำรวจไปแล้วก็ถ้ายิงสู้กันตายมันก็คือจบ
มันก็จบอีกคนนึงไง
คุณผู้ชมคะวันนี้ยุติธรรมจังหวัดก็ลงพื้นที่ไปคุยกับนางสาวกันดาคนนี้นะคะ

ก็บอกสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยาเหยื่อคดีนะคะเหยื่อคดีอาญา
เมื่อบ่ายสามโมงวันนี้ญาติญาติก็ทำพิธีชาปนกิจ ผู้เสียชีวิตที่วัดพุบอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ครับ
ก็เหลือแต่ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนะฮะที่ตอนนี้ก็ต้องไล่ติดตามจับกลุ่มตัวกันอยู่
ใช่ยังไม่ยอมมอบตัวแล้วก็ยังจับตัวไม่ได้เลยนะคะ